ช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ขับรถได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่ชอบที่เป็นการเข้าเกียร์ทิ้งไว้เพื่อเพื่อกันรถไหลเนี่ย
แล้วก็ดับเครื่องแล้วคนไปสตาร์ทต่อเนี่ยบางทีเขาไม่ทราบว่าเข้าเกียร์อะไรไว้ค่ะนะฮะอย่างสองแม่ลูกคู่เนี่ยเขาเป็นคนรับซื้อของเก่านะฮะลูกชายเนี่ยให้แม่สตาร์ทรถให้แต่รถเนี่ยมันเข้าเกียร์ทิ้งไว้คือเกียร์สามอืมพอคุณแม่ด้วยความที่ขับรถไม่ค่อยเป็นค่ะก็ไปสตาร์ทรถมันก็พุ่งตกลงไป
สุดท้ายก็เลยเสียชีวิตทั้งคู่เลยอยู่ในบึงน้ำแห่งนี้คุณผู้ชมนะครับ
เหตุเกิดคือเป็นบ่อเลี้ยงปลาเก่าค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ลึกเหมือนกัน
สักหกเมตรได้ครับเนื้อที่ตรงนี้ประมาณสักสองไร่ได้
อยู่ที่หมู่สิบตำบลหนองบรีอำเภอเมืองชนบุรีนะฮะ
ทางด้านของชุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นนักประดาน้ำต้องใช้รถสไลด์รถเฮียบนี่แหละนะฮะ
เพราะว่าใช้ในการขนของรับซื้อของเก่านะครับขึ้นมาจากน้ำเพราะว่าตกไปในบ่อนี้
แล้วก็ไปพบร่างของนางสำจวนทอดทองอายุหกสิบหกปีซึ่งเป็นชาวขอนแก่นนะฮะ
ก็เสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งคนขับในรถเนี่ยสภาพรถเนี่ยตอนไปเจอเนี่ยเข้าเกียร์สามทิ้งเอาไว้
นะครับแล้วก็ร่างของลูกชายคือนายทรงวุฒิเนี่ยนะฮะอายุสามสิบแปดปีต้องต้องงมอยู่นาน
ถึงสามารถนำร่างขึ้นมาได้นะฮะก็เลยไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยแม่ลูกกันกำลังเตรียมรถออกไปรับซื้อของเก่า
คือลูกชายเนี่ยให้แม่เป็นคนขับลูกชายนั่งฝั่งผู้โดยสารคุณแม่ฝั่งคนขับนะฮะ
พอสตาร์ทรถปุ๊บรถเนี่ยมันไม่ติดลูกชายก็บอกแม่ลองขยับเกียร์ดูซิ
อีกครั้งหนึ่งแล้วแม่ก็ขยับเกียร์แล้วก็สตาร์ทใหม่ ทันทีที่สตาร์ทติดนะฮะ
รถเนี่ยพุ่งไปชนกับต้นมะพร้าวอยู่ด้านหน้าแล้วลูกชายที่นั่งอยู่ก็ตกใจสิครับ
ก็เลยพยายามจะหมุนพวงมาลัยเพื่อหลบต้นมะพร้าวแต่รถนั้นมันก็เลยพุ่งตกไปในบ่อปลาแทน
แบบนี้ฮะแล้วก็ค่อยจมลงบ่อปลาไปลูกชายเนี่ยอันนี้คือจากคนที่เห็นเหตุการณ์นะ
ลูกชายพยายามเปิดประตูออกมามาขอความช่วยเหลือคือออกมาได้แล้วนะนะ
ขึ้นมาจากน้ำได้แล้วแต่ไม่มีคนไปช่วยแต่เห็นแม่ติดอยู่ในรถ
ค่ะ ก็เลยไหว้กลับไปที่รถอีกทีหนึ่งเพื่อไปช่วยแม่คุณผู้ชมแต่สุดท้าย
ก็เลยกลายเป็นเสียชีวิตทั้งคู่เลยอืมนะครับทีมข่าวเราก็เลยลงไปในพื้นที่
ไปดูจุดเกิดเหตุในบ่อเนี่ยนะฮะยังคงมีเศษพลาสติกเศษของเก่าที่รถคันนี้จมลง
แล้วของก็ตกลงไปในบ่อแล้วก็มีการลอยอยู่เต็มน้ำไปหมดเลย
นะครับเห็นแบบนี้เห็นบอกน้ำลึกเหมือนกันนะลึกมากลึกมาก
หกเมตรทีเดียวค่ะนะฮะคือในบ้านของผู้ตายตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว
ก็เลยไปสอบถามจากชาวบ้านระแวกใกล้เคียงบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นชาวขอนแก่น
ก็ตะเวนรับซื้อของเก่าในพื้นที่จังหวัดชนบุรีไปไปมาระหว่างชนบุรีกับขอนแก่น
นะครับนายดวนบุญรินซึ่งเป็นคนเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
แม่เนี่ยคือนางสำจวนเนี่ยขับรถไม่เป็นนะ แต่ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมนายทรงวุฒิถึงให้แม่เป็นคนขับในตอนนั้น
เพราะแม่ขับไม่เป็นก็ไม่รู้ว่าเกียร์เข้ายังไงนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะไปชนต้นมะพร้าวหรือเปล่า
หรือเดี๋ยวตกบ่อปลาทำยังไงนะฮะ
ซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยเมื่อรถตกลงไปปุ๊บเนี่ยเขาเห็นฝ่ายลูกชายคือนายทรงวุฒิเนี่ย
พยายามเปิดประตูออกมาแล้วตะเกียกตะกายขอความเชื่อแต่ว่าไม่มีคนไปช่วย
พอน้ำมันลึกตัวเขาเองก็ไม่ได้ไม่ไหวแก่แล้วช่วยไม่ไหวก็ได้แต่วิ่งไปตามชาวบ้านไปช่วย
นะครับเอาไปฟังเสียงของในดวนที่เล่าให้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ น้ำเนี่ยมันลึกนะประมาณยี่สิบเมตรน่ะ แล้วผมก็อายุหกสิบกว่าแล้วผมจะไป ได้ยินว่าช่วยด้วยมันออกมา
ผู้ชายออกมารถมันยังไม่ล็อก

รถมันก็ลอยคออยู่ที่แรกมันลอยคออยู่

ผมไปนอนบ้านลูกชายผมคืนผมเห็นจ่าเลย
ทำไมถึงว่าขับรถไม่เป็นถึงไปขับ
ถ้าไม่ต้นพร้าวก็คือลงหนองสองอย่าง
คนนี้คือคุณวิทยาสนทิพันธ์เป็นชาวบ้านที่ลงไปช่วยเขา
ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ภรรยาของในดวนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
วิ่งไปตามนะไปตามให้ไปช่วยหน่อย
มีคนขับรถตกบ่อปลาก็เลยรีบวิ่งตามไปช่วย
ตอนที่ไปเจอตอนนั้นรถจมไปแล้วครับ

นะก็เลยลงไปงมหาแม่ลูกสักสิบนาทีแต่ก็ไม่เจอ
เพราะน้ำมันลึกก็เลยต้องไปตามคนอื่นไปช่วยนะฮะ
มันลงไปจากผิวน้ำแล้วใช่ไหมทีนี้มันก็ยากแล้ว
เราก็รอแค่อย่างเดียวคือลงไปอาศัยว่าถ้าสมมุติว่ามีคนหลุดขึ้นมาเราก็ช่วยได้
ตอนนั้นเราลอยคออยู่ประมาณกี่นาทีเราถึงรู้ว่ารถ ประมาณสิบได้ เป็นยังไงตอนเล่าตอนสิบนาทีนั้น ก็เราก็ลอยลอยหาคือพยายามมันก็เจอแต่แค่ของไงเขาก็เลยบอกว่ามุด

เพราะผมมุดลงไปได้ผมก็ไม่ถึงหรอกหรืออาจจะถึงถึง
แต่สุดท้ายก็อย่างที่เราทราบดีว่าทางด้านของกู้ภัยเองเขาก็ ลงไปงมร่างขึ้นมาได้นะฮะตอนนี้ก็รอญาติไปติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลชลบุรีนะครับ
เพื่อนำศพไปประกอบพิธีต่อไปที่บ้านเกิดที่ขอนแก่น
ก็ต้องฝากนะคุณผู้ชมถ้าเกิดขับรถแบบนี้
อย่าเข้าเกียร์แล้วก็ดับเครื่องเอาไว้
เกียร์ว่างดีกว่าแล้วก็มีเบรกมือก็ดึงขึ้นมาดีกว่า